นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินนะคะวันนี้ก็มีการแถลงข่าวเป็นประจำ
ก็มีการแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
มีผู้ป่วยรายใหม่วันนี้ห้ารายด้วยกันค่ะ
รายที่หนึ่งเป็นหญิงไทยอายุสี่สิบสี่ปี
ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
โดยมีอาการไอถ่ายเหลวในวันที่ ห้า พฤษภาคมนะคะ
ส่วนรายที่สองเป็นชายไทยอายุ แปดสิบ ปี
ภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดนราธิวาส
สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้
ขณะรายที่สามกลับจากดูไบ
รายที่สี่และห้าเป็นชายอายุ ยี่สิบหก และ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นนักศึกษากลับจากปากีสถาน
ป่วยขณะพักที่สถานกักกันที่รัฐเนี่ยจัดให้นะคะ
แล้วก็มีผู้ป่วยรักษาหายกลับบ้านได้แล้ว
วันนี้ในเจ็ดรายนะคะไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม
ก็เลยทำให้ยอดผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันเก้า ราย
รักษาหายป่วยแล้วนะคะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย
แล้วก็อยู่ระหว่างรักษา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
แล้วก็เสียชีวิตสะสม ห้าสิบหก ศพด้วยกันค่ะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมานี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะ
ไปตรวจมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
แล้วก็ประเมินสถานการณ์หลังจากที่เปิดให้บริการไปวันที่สองค่ะ
โดยเปิดให้ประชาชนมาเลือกซื้อสินค้าในวันเสาร์อาทิตย์
ตั้งแต่ช่วงตีห้าถึงหกโมงเย็น
จำกัดการเข้าออกเพียงแค่หกประตู
มีการตั้งจุดคัดกรองตรวจวัดไข้ล้างมือใส่หน้ากากอนามัย
และรักษาระยะห่างในการเข้าซื้อสินค้าตามร้านต่างๆ
ประชาชนส่วนใหญ่ค่ะให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ทางตลาดนัดจตุจักรก็มีผู้ค้าทั้งหมดเนี่ยถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย แผง
ตอนนี้ร้านค้าเปิดไปประมาณ สองพัน แผง
ก็คิดเป็นร้อยละยี่สิบเท่านั้น
ส่วนคนมาเลือกซื้อสินค้าเมื่อวานเนี่ยมีกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน
ซึ่งทางผู้ว่ากรทมก็บอกว่าได้สั่งการให้ขยายเวลาเปิดออกไปค่ะ
จาก สิบแปดนาฬิกาเนี่ยขยายไปถึง สิบเก้านาฬิกา

เพราะเห็นว่าช่วงอากาศร้อนประชาชนมาซื้อสินค้าช่วงเย็นกันมาก

ส่วนเรื่องค่าเช่าผู้ค้าเนี่ยค่ะยังไม่ให้เก็บค่าเช่า
ตั้งแต่เดือนมีนาคมเมษายนและพฤษภาคม
กำลังทำเรื่องขอกับการรถไฟแห่งประเทศไทย
ดเก็บค่าเช่าไปก่อนจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยนะคะ
ส่วนบรรดาห้างใหญ่ห้างดังก็เริ่มเตรียมความพร้อมนะคะ
อย่างเต็มที่ในการรองรับมาตรการคลายล็อกระยะที่สอง
ซึ่งก็จะประกาศออกมาในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
ก็ออกมาตรการรักษาความปลอดภัยขั้นสูงสุด
โดยจะมีร้อยมาตรการเลยนะคะเพื่อความปลอดภัย
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
แล้วก็ภาครัฐในการป้องกันการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ให้ทราบรายละเอียดอีกครั้งในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม
เพื่อเตรียมให้บริการอีกครั้งหนึ่ง
โดยนางนราธิปรัตนประดิษฐ์รองกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส
ยังคงรักษามาตรฐานอย่างเข้มงวดแบบกาดไม่มีตกนะคะ
อาทิมีการนำหุ่นยนต์อัจฉริยะที่ติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน
และวัดอุณหภูมิเข้ามาใช้ในการช่วยคัดกรอง
ทำความสะอาดฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโรคทั่วทุกพื้นที่
จำกัดจำนวนคนเข้าศูนย์การค้า
กำหนดระยะห่างในพื้นที่ส่วนกลางนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าบันไดเลื่อนต่างๆค่ะ